นอกเหนือจากเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลประเพณีแล้ว

หรือว่าเรื่องของการแปลอักษรต่างที่เป็นสีสันในงานวันนี้
ก่อนหน้านี้มีกิจกรรมหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
แล้วก็กิจกรรมหนึ่งอย่างที่สร้างมิตรภาพมาก
ก็คือการแข่งขันฟุตบอลนะครับของ อดีตนักศึกษา
แล้วก็นิสิตที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป
ของทั้งสองมหาวิทยาลัยติดตามได้จากรายงานครับ
รอยยิ้มและความสนุกสนานของเหล่าบรรดาศิษย์เก่าจุฬาธรรมศาสตร์
คือสิ่งที่พบเห็นได้เป็นประจำทุกปี
ในกิจกรรมฟุตบอลจามจุรีโรยโดมชรา

ของการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ที่จัดขึ้นก่อนการแข่งขันจริงหนึ่งวัน
เวทีนี้เพื่อให้บรรดาศิษย์เก่าทั้งสองสถาบัน
ได้พบปะสังสรรค์และร่วมแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร
ระลึกความหลังเมื่อครั้งที่ยังเป็นนิสิตนักศึกษา
การแข่งขันแบ่งเป็นรุ่นอายุมากกว่า สี่สิบ ปี

ชเหนียววัชรกรอันทกัมพู
อดีตสิทธิ์เก่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เป็นกิจกรรมที่ดีที่ให้สิทธิ์เก่าทั้งสองทีม

พร้อมร่วมระลึกความหลังที่เคยมีโอกาส
เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลประเพณี
เช่นเดียวกับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
ที่รับหน้าที่เฮดโค้ชฟุตบอลประเพณี
ให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นปีที่สี่
ก็เปิดเผยความรู้สึกการเข้าแข่งขันนัดพิเศษครั้งนี้ว่า
เป็นเหมือนความอบอุ่นที่ทั้งสองมหาวิทยาลัยมีให้แก่กัน

ฟุตบอลเพณีก็ยังเป็นฟุตบอลเพณี
นะครับไม่ว่าจะเล่นในวันเพณี

ก็มาเตะใน รุ่นดวมชะลานะครับ

ก็ถือว่ามีความสุขนะครับมีความสุข
ที่ได้มาเจอพี่น้อง
มหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ทีมจุฬานะครับที่เคยร่วมเตะกันมาก่อน

คือการได้ระลึกถึงความหลังเมื่อครั้งเป็นนักฟุตบอล
การได้ร่วมพบปากกับมิตรสหายสมัยวัยเรียน
ทำให้กลิ่นอายความคิดถึงประกอบเป็นรูปร่างขึ้นมาอย่างบาง
ปีสามห้าได้เข้ามาปีแรกแล้วก็ได้เล่นก็คือครั้งแร
แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราเรามีความภูมิใจมากที่ได้
ที่ได้เล่นครั้งแรกที่เราได้มาอยู่ปีหนึ่ง
แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ไม่เคยห่างจากฟุตบอลประเพณีมาเลย
ประมาณตั้งแต่ปีสามห้ายังไม่เคยหาครับผม
นับเป็นสีสันและความสนุกสนานปนความอบอุ่นของสิทธิ์เก่าทั้งสองสถาบัน

ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง
ใครจะเป็นผู้กำชัยอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า

เน้นย้ำนะครับตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะครับ
บอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ